สิบสิงหากำหนดนัดหมายในการชุมนุมอีกครั้งกลางเมือง
ใช่ค่ะบอกว่าบ่ายโมงตรงวันนี้เติมน้ำมันให้เต็มถัง
แล้วก็มาแสดงพลังกันที่แยกราชประสงค์
ดังนั้นคุณผู้ชมอยากรู้ไหมบรรยากาศ
เพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงสิบห้านาทีแล้ว
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคนมากันเยอะแล้วหรือยังนะคะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเรารอรายงานอยู่
ติดตามบรรยากาศสดล่าสุดได้เลยนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะ

ค่ะคุณอริยาคุณสุดสกุลค่ะตอนนี้ค่ะ

บรรยากาศของการนัดหมายของกลุ่มธรรมศาสตร์
และการชุมนุมนะคะที่นัดหมายว่าเวลา สิบสามนาฬิกา
ให้ทุกคนมารวมกันที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะคะ

ที่นำมารวมตัวเพื่อที่จะทำเป็นขบวนคาร์ม็อบค่ะ
ได้มาต่อแถวกันแล้วนะคะขณะที่บนสะพานลอยที่เห็นอยู่ในระยะไกลไกลนะคะ
ที่จะเยื้องไปทางสี่แยกราชประสงค์ค่ะก็มีมวลชนบางส่วนนะคะ
ยืนอยู่บนสะพานลอยเพื่อที่จะรอมาลงถนนเพื่อที่จะร่วมชุมนุมค่ะ
ขณะที่บริเวณหัวแถวนะคะก็จะเริ่มเห็นมวลชนนะคะ
เป็นขบวนคาร์ม็อบเป็นรถมอเตอร์ไซค์ค่ะได้มารวมกลุ่มกันเป็นขบวนใหญ่แล้วนะคะ
ถึง แยกประตูน้ำตรงนี้นะคะก็จะพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมค่ะ
ขณะที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็มีตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีค่ะ
ได้มาประกาศ ได้มีการนำประกาศแจ้งให้กับมวลชนนะคะ
ได้รับทราบถึงข้อกำหนดในการรวมกลุ่มของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
การชุมนุมภาพค่ะ บรรยากาศล่า

มวลชนก็เริ่มที่จะขยับมา

อืมนะครับก็ยังไม่เยอะมาก

ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีค่า
ถ้าดูจากสายตาของดิฉัน

ก็เริ่มมีมวลชนที่ทยอย

ตอนนี้นะคะภาพขบวนรถมอเตอร์ไซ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

เกตบรรยากาศโดยรอบพวกห้างร้านต่างๆนี่เขา

ไหมคะ ห้างโดยรอบที่เซ็นทรัล เวิลด์นี้นะคะคุณอาริยาคะก่อนหน้า นี้ก็เป็นการปิดตามประกาศคำสั่งของสบคแล้วก็กรุงเทพมหานครอยู่แล้วค่ะก็จะ มีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะบางส่วน ที่เปิดอยู่แต่ว่าก็มีมวลชนนะคะอย่างที่เห็นตอนนี้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ อ๋ออ๋อ ค่ะ
ภาพบรรยากาศสดๆกันเลยค่ะก็จะมีมวลชนไปนั่งรออยู่บริเวณหน้าห้างเพื่อที่จะรอกำหนดเวลาหรือว่ารอให้มีการเปิดพื้นที่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ลงมาอยู่รวมกันอย่างเต็มที่อะค่ะเชื่อว่ามวลชนทุกคนเนี่ยอาจจะลงมาสมทบรวมกันเป็นกลุ่มนะคะแต่ว่าขบวนที่มีการแจ้งวันนี้ค่ะมีการแจ้งว่าจะเคลื่อนเป็นคาร์ม็อบค่ะขบวนรถยนต์เนี่ยก็ได้ จอด อ่าฮะ

หันหน้าไปทางเพลินจิตอย่างที่คุณสิริวัลบอกว่า

แต่ว่าเส้นทางเขามีการเผย
ว่าจะไปไหนไปไหนบ้างไปจุดไหนบ้างฮะ

ค่ะในเขตของแนวร่วมธรรมศาสตร์ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเส้นทางนะคะเพียงแต่ว่าแจ้ง
หนดการนัดหมายที่ชัดเจนขึ้นนะคะ
ตอนแรกแจ้งให้มารวมกันสิบสามนาฬิกา
และตอนนี้เนี่ยแจ้งรายละเอียดว่าให้มารวมตรงจุดไหนนะคะเพื่อที่จะหันหน้า

เวลาสิบสี่นาฬิกาเดี๋ยวรอประกาศจากทางเพจ
เป็นระยะนะคะที่ฉันเชื่อว่าน่าจะมีการอัปเดตข้อมูลให้กับ
ทางมวลชนได้รับทราบ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าการชุมนุมในวันนี้

กับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะการเคลื่อนไหววันนี้เนี่ยก็จะขาดแกนนำหลักวันนี้เนี่ยต้องรอการประกาศจากทางเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์เท่านั้นนะคะคุณสุคุณค่ะเพื่อที่จะเป็นการ นัดหมายในการเคลื่อน ของขบวนในวันนี้ค่ะ ครับ

ถ้ามีเรื่องของเส้นทางแล้วก็จุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแล้ว

อันนี้ที่แยกราชประสงค์นะฮะ
ก็อย่างที่บอกไปคือเขานัดหมายกัน
ให้รถต่างหันหน้าไปทางเพลินจิต
ตั้งขบวนอยู่ที่หน้าห้างเกษรพาซ่า

แล้วก็จุดหมายปลายทางจุดมุ่งหมายไปไหนบ้าง
เพราะว่าบ่ายสองจะมีการเคลื่อนขบวน
ในเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ยังไม่ได้บอกมาว่าจะเคลื่อนขบวนไปตรงจุดไหนยังไง
แต่ทีนี้เขาต้องมีมาตรการป้องกันนะคุณ
เผื่อสมมุติมีการย้ายจุด
เกิดจะมารวมตัวกันที่บริเวณหน้าบ้านพักของนายกรัฐมนตรี
เขาก็ต้องมีการป้องกันเอาไว้
เพราะว่าจากที่ทีมข่าวไปดูตรงสามเหลี่ยมดินแดง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสำรวจดู

เขาเริ่มเอาแผงเหล็กมาปิดกั้นทางบางส่วนแล้ว
คือทางนั้นเป็นทางที่จะมุ่งหน้าวิภาวดีขาออก

ตั้งแต่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาไปดูบรรยากาศไหมล่ะ
ไปดูบรรยากาศที่สามเหลี่ยมดินแดงหน่อยฮะ ค่ะ
ที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยนะคะ
เขามีการมาตั้งแผงเหล็กไว้เพื่อเตรียมความพร้อม
เกิดสมมุติว่าผู้ชุมนุมมีการประกาศเปลี่ยนแผน

อันนี้แยกราชประสงค์ค่อยไล่ไปแล้วกันนะฮะ
จากราชประสงค์มันก็จะเชื่อมตรงไปตรงทางแยกประตูน้ำ
เลยไปตรงนั้นมันก็จะเข้าสู่ทางเส้นวิภาวดีได้
เขาก็เตรียมพร้อมไว้เกิดผู้ชุมนุมมีการเปลี่ยนแผน
ไปที่บ้านพักของนายกรัฐมนตรีค่ะ

ขอดูภาพที่สามเหลี่ยมดินแดงหน่อยฮะบรรยากาศนะครับ
สามเหลี่ยมดินแดงที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ได้สำรวจพบว่าตำรวจเริ่มนำแผงเหล็กเนี่ย
ปิดเส้นทางบางส่วนที่จะมุ่งหน้าวิภาวดีขาออกแล้ว
พร้อมหากผู้ชุมนุมประกาศเปลี่ยนแผน
เดินทางไปบ้านพักของนายยกรัฐมนตรี

ไม่เป็นไรเราเอาบรรยากาศที่ราชประสงค์ไปก่อนแล้วกันนะครับ
อะทีนี้มันมีเรื่องของการ